คุณผู้ชมมีกระแสข่าวออกมานะคะว่า
นายทักษิณชินวัฒน์เนี่ยจะไปเทคโอเวอร์พักชาติไทยพัฒนา
หลายคนก็สงสัยกันว่าจะเป็นจริงหรือเปล่า
วันนี้มาฟังคำยืนยันกันจากลูกชายของนายบรรหารศิลปอาชานะคะ
โดยยืนยันชัดเจนว่าไม่มีการเทคโอเวอร์อย่างแน่นอนค่ะ
นายวราวุฒิศิลปะอาชาอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุพรรณบุรียืนยันชัดเจนนะคะว่า
พักชาติไทยพัฒนาไม่ได้ถูกนายทักษิณชินวัตรทาบทามเทคโอเวอร์
ตามที่มีกระแสข่าวปล่อยออกมาอย่างแน่นอน
เพราะว่าพักชาติไทยเดิมนั้นเปรียบเสมือนกับชีวิตจิตใจของนายบรรหารศิลปอาชาผู้เป็นพ่อ
ในวันนี้สมาชิกทุกคนยังมีศักยภาพในการทำงานการเมืองได้
ซึ่งนายวราวุฒิก็ยอมรับนะคะว่านายทักษิณมีการโทรศัพท์มาจริง
แต่โทรมาแสดงความเสียใจหลังจากที่นายบรรหารเสียชีวิตค่ะ
ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องปกติในฐานะคนรู้จักกัน แต่เรื่องประเด็นการโทรมาเพื่อขอเทคโอเวอร์พรรคนั้นไม่มีค่ะ
ย้ำด้วยนะคะว่าถึงแม้ว่าพักจะขาดนายบรรหารไปแต่ก็เหมือนขาดนายทุนไปหนึ่งคน
ยังคงเหลืออีกหลายคนที่ยืนหยัดกับพัก
แต่ถ้าจะให้เปรียบก็จะเปรียบเหมือนกับตะเกียบ ที่หากนำมาผูกรวมกัน ก็เชื่อว่าจะสามารถสร้างความเข้มแข็งได้ไม่ด้อยกว่าพรรคอื่นค่ะ
ไหนๆพูดเรื่องพรรคการเมืองแล้วมาดูความคืบหน้าการออกกฎหมายลูกพรรคการเมืองและการเลือกตั้งกันหน่อยนะคะ
นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็บอกค่ะว่า
ในการหารือร่วมกับกรกตเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา
ถึงข้อท้วงติงฝ่ายการเมืองเรื่องกรอบเวลาที่ให้พรรคการเมืองยื่นสมัครรับเลือกตั้งภายใน ยี่สิบห้า วันว่าน้อยเกินไปเนี่ยประธานกกตเขายืนยันค่ะว่ากรอบเวลาที่กำหนด
ไปนี้เหมาะสมแล้ว เพราะถ้าหากมองไปถึงกรณีที่มีการยุบสภา รัฐธรรมนูญกำหนดให้กกตต้องจัดการเลือกตั้งใหม่ภายใน สี่สิบห้า วัน
เพราะฉะนั้นถ้าขยายเวลาให้พักการเมืองออกไปอีกกกตเองก็จะทำงานไม่ทันเหมือนกันค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้สนชบอกว่าเดี๋ยวจะนำข้อมูลทั้งสองฝ่ายไปพิจารณาต่อไป
ว่าจะมีการปรับแก้ไขกรอบเวลา หรือปรับขั้นตอนการส่งตัวผู้สมัครแทนหรือเปล่า